ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของไทยศึกษาที่สหรัฐนั้นถือว่ามีการเปิดสอนหลายแห่ง

เรื่องของบุคลากรทั้งเรื่องของหลักสูตร
โดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินนะครับ
ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องของความอยู่รอดเพราะว่าถูกตัดงบประมาณครับโดยมีการเร่งระดมทุนเพื่อตั้งกองทุนถาวรขึ้นมา ติดตามจากคุณชรัตน์ถมยารายงานมาจากเมืองดีสัน รัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาครับ
นี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนชั่วโมงภาษาไทย

ของมหาวิทยาลัยวิสคอนซินที่เมืองแมดิสัน

ยังมีการสอนทางไกลผ่านวิดีโอคอนเฟอร์เนส
ไปยังมหาวิทยาลัยอื่นในสหรัฐด้วย

อาจารย์ผู้สอนจะสอดแทรกความรู้เรื่องวัฒนธรรม
ประเพณีสังคมของไทยเข้าไปด้วย

การรู้ภาษาไทยเป็นสิ่งจำเป็นในการเรียนไทยคดีศึกษา
ภาษาเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เข้าใจวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
เขาจะไปทำวิจัยในเมืองไทย

การสร้างความเข้าใจก็จะลำบาก ใช่ไหมคะ
แล้วก็ภาษาก็จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง
ในการที่จะทำให้เขา สามารถที่จะติดต่อกับคนไทย
หรือถามคำถามที่เขาอยาก อยากจะถามจริงๆ
โดยไม่ต้องผ่านผ่านล่ามหรือผ่านนักแปลหรือผู้แปล
อาจารย์กันนิกาบอกว่าจากที่คุยกับนักศึกษา

และรู้สึกประทับใจและอยากเรียนรู้เกี่ยวกับไทยมากขึ้น
อย่างเช่นไม้นักศึกษาอเมริกันที่เรียนไทยคดีศึกษา
ที่บอกว่าสิ่งที่เขาสนใจคือโครงสร้างครอบครัวของคนไทย The, the difference in family structure.
ไม้บอกว่าที่นี่ได้เน้นสอนเรื่องโครงสร้างของครอบครัวไทย

สิ่งที่เขาประทับใจคือคนไทยเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัว

เช่นเรียกคนที่เรานับถือว่าพี่
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนไทยให้ความสำคัญกับคนอื่น

และก็ทำให้เขาต้องกลับมาดูครอบครัวตัวเอง
และดูว่าอะไรที่หล่อหลอมการเป็นครอบครัวของอเมริกัน Into.
นักศึกษาจากประเทศเอกวาดอร์ในทวีปอเมริกาใต้แล้ว
ศาสนาพุทธทำให้เธอตัดสินใจมาเรียนไทยคดีศึกษา

แล้วก็ได้อ่านคำสอนของท่านพุทธธาตุพิกุ

ทำให้เธออยากรู้พุทธศาสนาในแบบเทรวาส
และคำสอนของท่านพุทธธาตุมากขึ้น

ถึงมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเช่นกัน
อย่างเช่นนีรนุษย์แมลงผู้และพานุพัฒน์จิตเที่ยง
ซึ่งมองว่าการศึกษาไทยจากภายนอก
ให้มุมมองที่กว้างกว่า ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ก่อนว่าเอ่อไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยแล้วจะรู้เรื่องไทยดีนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องไทยเนี่ยศึกษาโดยชาวต่างชาติไว้เยอะมาก แล้วก็เวลาที่เราศึกษาในฐานะ
ท้องถิ่นเองอะบางทีเราก็มีเอ่ออคติบางอย่าง ซึ่ง ซึ่งต่างชาติเนี่ยซึ่งมีมุมมองต่างไปเนี่ยก็จะได้เห็นนะคะเอ่อสิ่งสำคัญที่น่าจะต่างไปก็คือในในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ในสถานะทางการศึกษาเนี่ยนะคะ
ถูกมองว่าเป็นแหล่งข้อมูลเชิงข้อมูล

มาเรียนที่นี่เนี่ยเรารู้จักทฤษฎีเยอะขึ้น

แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงว่าเราใช้ทฤษฎีศึกษา
เราต้องสนทนากับทฤษฎีนั้นด้วย
ซึ่งก็ต่างกับงานที่ผ่านมาในไทยพอสมควร
ซึ่งจะเป็นแนวใช้ทฤษฎีแล้วก็ศึกษาค่ะ
ยังไม่ได้สนทนาต่อทฤษฎีต่างเหล่านั้น
มันทำให้มุมมองต่อทฤษฎีกว้างมากขึ้น

การที่เราจะนำไปทำความเข้าใจกับประเทศไทยเนี่ย
มันค่อนข้างจะมีประโยชน์อย่างยิ่งในประการที่หนึ่งนะครับ
ประการที่สองนะครับคือการศึกษาต่างประเทศเนี่ย
มันเปิดมุมมองที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
จากการถกเถียงกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่การศึกษาในประเทศไทย

ซึ่งการถกเถียงกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ย

เราเข้าใจว่าเราจะนำความรู้ดังกล่าว
กลับไปปรับใช้กับการเข้าใจสังคมไทยได้อย่างไร
ความสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยวิสคอนซินกับไทย
ไม่ได้หยุดอยู่แค่การมีวิชาไทยศึกษาเท่านั้น

เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนระยะสั้นในมหาวิทยาลัย

ที่เคยร่วมโครงการมาแนะนำเพื่อศึกษาให้เข้าร่วม

เปิดรับนักศึกษาที่ต้องการไปทำการวิจัยดูงาน
ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ซึ่งในวันนี้ก็มีนักศึกษาให้ความสนใจพอสมควร
อาจารย์จรบอกว่าปีที่แล้วได้มีโอกาสไปที่
มหาวิทยาลัยมหิดลและจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
จากตัวเขาจะได้ไปสอนที่นั่นแล้ว
นักศึกษาที่นี่ยังได้เรียนกับอาจารย์ของไทยที่มีชื่อเสียง
Local interests that our students just don't have the opportunity to work with here. อาจารย์จอห์นบอกว่าประโยชน์ที่ได้คือ
หัวข้อที่เป็นเรื่องพื้นถิ่นที่นักศึกษาที่นี่ไม่มีโอกาสได้ศึกษา
แต่พวกเขาจะได้เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับโลก
อย่างเช่นเรื่องของนกเงือกที่ไทยมีนักวิจัยที่มีชื่อเสียงระดับโลก
สำหรับนักศึกษาที่เคยไปดูงานที่ประเทศไทยอย่าง
ไอแซคโชมิตและอเล็กคาร์ลอสแล้ว
พวกเขาบอกว่าตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกประเทศไทย
ถึงแม้ตอนแรกจะคิดถึงบ้านและกินอาหารเผ็ดไม่ได้บ้าง First heard of it when John.
ไอแซคบอกว่าตอนที่อาจารย์จอห์นมาเล่าให้ฟัง
รู้สึกสนใจแล้วก็สนใจมากขึ้น

เลยตัดสินใจไปแล้วก็รักเมืองไทยวินาทีแรกที่ถึง
ส่วนอเล็กซ์บอกว่านี่คือตัวเลือกอันดับหนึ่งของเขา
และถ้าต้องเลือกเขาก็อยากจะไปอีก
นักศึกษาที่จะไปประเทศไทยเหล่านี้ส่วนหนึ่ง

คอร์สที่เปิดสอนที่มหาวิทยาลัยได้

โดยเริ่มต้นจากการให้การสนับสนุนของรัฐบาลสหรัฐ มีการสอนทั้งที่มิชิแกน ชิคาโก และที่มหาวิทยาลัยเยล แต่ที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินในตอนนี้
ถือได้ว่ามีหลักสูตรที่พร้อมและมีอาจารย์ที่สอนมากที่สุด

ผู้อำนวยการศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาบอกว่า
อนาคตของไทยศึกษาตอนนี้น่าเป็นห่วง
ประเด็นแรกที่เป็นห่วงที่สุดคือการอยู่รอด
จะได้ ถูกตัด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงก่อน
ตอนนี้ก็ยังเขาไม่ได้ไม่ได้คืน
คืองบประมาณที่เราได้จากรัฐ
เพื่อที่จะส่งเสริมภาษาทั้งหลาย
เหล่านี้ กำลังจะหายไป
แล้วนี่เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ

ทางผู้ว่าก็เพิ่งตัดงบประมาณอีก
ตอนนี้มหาวิทยาลัยกำลังจะพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง
มีนักศึกษาอยู่ในห้องกี่คน
แต่ตอนนี้เขากำลังจะพิจารณาว่า
ภาษาไหนมีคนเรียนน้อย
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่ามหาวิทยาลัยของรัฐ
จะมีงบประมาณที่จะสนับสนุนภาษาทั้งหลายทั้งหลายเหล่านี้

ทั้งปัญหาทุนและคน
ตอนที่ดิฉันเป็นหัวหน้าศูนย์
ก็พยายามที่จะวิ่งเต้นที่จะ ดูว่าเป็นไปได้ไหม
เพื่อที่จะให้โครงการนี้จะอยู่รอด
ตอนนี้เราได้ทุน เพื่อที่จะ ส่งเสริม เวียดนาม
ศึกษาที่เกี่ยวกับเวียดนาม

แล้วก็การสอนภาษาเวียดนาม
แล้วในอนาคตก็อยากจะเห็นว่าเราจะมีที่จะทำให้ภาษาไทย
และการสอนเกี่ยวกับเมืองไทยก็จะถาวร
ที่ตั้งมาเพียง สอง ปี ตรงที่ไม่มีเงินทุนถาวร ถึงแม้จะมีบุคลากรและ
พร้อมกว่า ถ้าดูจากนโยบายของสหรัฐในขณะนี้ ดูเหมือนว่าการอยู่รอดของไทยศึกษาที่นี่ คงต้องขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากภาคเอกชนเท่านั้น
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองเมดิสัน รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา